หน้าเด็กหลบไปเลยเพราะตอนนี้แอปหน้าแก่มาแล้วจ้า

ทีวีคุณผู้ชมไม่ได้เสียนะฮะเราใช้แอปอยู่

ซึ่งหน้าเด็กเราไม่เล่นอย่างนี้

เป็นแอปในมือถือคนเขาก็เล่นกันเยอะ
ฉันรอคุณอยู่เนี่ย ดิฉันเล่นแล้ว

นี่คือหน้าตาของแอปนะคะเนี่ยจะหน้าตาเป็นแบบนี้
คือจริงมันปรับให้เด็กก็ได้

จะปรับให้แก่ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองก็ได้
บางคนแก่แล้วหล่อ คุณบอยปกรณ์ นี่ใครนี่ใคร
คุณบอยปกรณ์ของดิฉันมีอยู่
ไอจีไปดูสิ อันนี้คุณบอยปกรณ์นี่ใครใครคุณจำได้ไหม คุณเวีย เนียนไหม เนียนไหม เออเดี๋ยวแอบดู คุณเวีย เนียน คุณจำไม่ได้

นี่คุณเชียร์ ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกใช่ คุณเชียร์

คุณเร็ว คุณเบนชลา คุณเบนชลาทิศ
เนี่ยคนดังเขาก็แห่ร่วม ไปเอามาจากไหนอะ นี่ไง

เนี่ยแก่เลเวลไหนคะ คุณดูอันขวาสุดคือทำสองชั้นน่าเกลียดมากเลย นี่ตอนแก่

คือแรดเนอะ ไม่

แต่คือพอเล่นอันนี้แล้วจะรู้สึกว่าไม่อยากแก่ตายเลย
ยุคนั้นไงเออ เนี่ยแต่ว่าเนียนไหม

เห็นไหมมีความเหี่ยวย้อยของแบบ ใบหน้าและหนังตา ดีอะ

ภาพกลางสัก สักประมาณหกสิบได้ไหม
ยังหกสิบต้องสวยกว่านี้ภาพกลางน่าจะประมาณเจ็ดสิบเหรอเจ็ดสิบปลาย

ขวาสุดดิฉันต้องให้เก้าสิบแปดแล้ว ดิฉันจะไม่ยอมเป็นแบบนี้เด็ดขาด
เพราะว่าดิฉันมีพี่โบค่ะ โบอะไรคะ

แล้วก็สร้างริ้วสร้างรอยความเหี่ยวย่นต่างนานา

แนะนำให้ทำหน้าแก่สนุกดี

คนเรามันต้องมีวันแก่

ไรแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคนิคการแพทย์เนี่ยล้ำไปแล้ว

เขาบอกคอกับหลังมือเนี่ย มันแก้ไม่ได้